ไปดูอุบัติเหตุกันต่อนะคะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ก็มีรถกระบะขับฝ่าสายฝนทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักแล้วหมุนไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
คนขับรถอายุสามสิบปีเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ติดตามรายละเอียดของอุบัติเหตุนี้กับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานนี้ค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายเพชรเกษมในพื้นที่หมู่ แปด ตำบลโคกศักดิ์ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูดีแม็กด้านข้างฝั่งคนขับ
ฟาดกับต้นไม้ใหญ่พังยับเยินภายในรถพบนายอัธพลขุนเจียมอายุ สามสิบ ปีคนขับเสียชีวิตอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถยกลากขึ้นมาบนถนน ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาและเห็นรถกระบะขับมาตามถนนก่อนจะเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกทำให้ถนนลื่น
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนท้ายรถกระบะบนถนนจรรยานนท์
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนบางวัวอำเภอบางประกง
ทำให้นางสาวสุชาดาสิริธรรมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บนถนน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันพบรถกระบะจอดอยู่ไหลทาง
ท้ายรถถูกชนฝั่งขวาได้รับความเสียหาย
ก่อนเกิดเหตุนางสาวสุชาดายืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ขี่กลับบ้านที่จังหวัดปราจีนบุรีช่วงวันหยุดยาว
แต่เพราะพักผ่อนน้อยจึงมีอาการหลับใน
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง
กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนางสาวไพรวันวันขาวอายุ สามสิบแปด ปี
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถจักรยานยนต์
บริเวณปากซอยสุขุมวิท สี่สิบสาม ในพื้นที่หมู่ สาม ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้

ตำรวจสพสัตหีบตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พังยับเยิน
ใกล้กันพบรถกระบะสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
นายวรัสสุขอุดมอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับรถกระบะบอกว่า
กลับจากทำธุระพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ด้านหน้า
เพราะว่าไม่มีไฟท้ายจึงพุ่งชนอย่างจัง
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่นำศพของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะคุมตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำที่โรงพัก

โรงพยาบาลไทย